ให้กับร้านอาหารต่าง
ยังอยู่ในช่วงเชฟกระทะหล่อนะคะ

ให้เลือกเลยลูกสามคนนี้จะอยากยืนใกล้ใคร
ตายแล้วโลภมากเลย

และวัตถุดิบในวันนี้ก็คือ

มากเลย ในการจี่หอยหรือทำอะไรเงี้ยมีความชำนาญ

หอยเราเนี่ยนะลูกนะดูซิเนื้อไม่แตกเลยเห็นไหมลูก

ทำไมต้องซับอะเชฟ
จะช่วยไม่ให้น้ำมันกระเด็นครับถ้าเราเอาความชื้นออก

เชฟแล้วเกิดที่บ้านเป็นเตาถ่านล่ะ

รำคาญ แม่เล่นอย่างนี้ก็ได้
เหรอ

ได้จะได้เล่นบ้าง
ไง โอเค

เกลือไม่ต้องเยอะมากครับเพราะว่าหอยมันมีความเค็มอยู่แล้ว

เชฟถ้ายังไงเนี่ยเอามือกันออกไปนะ
ไปหลงเสน่ห์ในความสาวความสวยนะ

อืม

เยอะไปเลยพวกเธอมันปากจัด
โรยให้มันจัดไปเลย

เสร็จแล้วเราก็กลิ้งกระทะ

แล้วก็นี่ที่คีบครับผม อุ้ย
คีบปากอย่าคีบไว้อย่างงี้ อันนั้น คีบหรือครอบ ที่ตักมา
อุ้ยเชฟหันมาถามว่าคีบหรือครอบ อุ้ย อุ้ย เชฟ ร้ายเหมือนกันนะเนี่ยเราอะ ครอบก็ต้องเป็นยาวๆอย่างนี้สิ
ไม่เชฟพูดถึงใครเหรอ อ๋อพูดลอย อ๋อไม่พูดพูดลอยลอยขึ้นมา พูดลอยลอยพูดลอยลอย
โอเคพอควันขึ้นนะครับผมก็ ลดไฟลงมา ลดมานะคะที่แปดร้อยเหมือนเดิม
อภิษมันกระเด็นนะ มา ต้องช่วยนาง กระเด็นจริงๆด้วย ซับน้ำไม่แห้งอะ
นี่หอยแห้งต้องเอาตัวอย่างทางนี้เห็นไหมคะ
เวลาเช็คความสุขของเขาก็คือลองกดกดดูครับเมื่อกี้ตอนดิบๆเนี่ยเวลาเรากดเนื้อมันก็จะยุบลงไปเลย

โถเสร็จแล้วเนาะแล้วยังไงต่อดีจ้า

สิ รอไหม เอ้ย เชฟ รอครับ
ตอนนี้เราก็ได้หอยเชลล์ที่ทอดจนสุกหอมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ก็มาถึงขั้นตอนการทำน้ำยำกันบ้าง
จะยากง่ายแค่ไหนไปชมกันจ้า
เอามาถึงส่วนของน้ำยำนะคะเชฟค่ะ
ส่วนผสมของน้ำยำเราได้ทราบไปแล้วย้ำกันเอาไว้อีกสักครั้งหนึ่ง

มันมัน มันมันหวาน
มันมันหวานเค็มเปรี้ยว เค็มเปรี้ยว
เรามาดูกันค่ะว่าขั้นตอนในการทำน้ำยำทำอย่างไร
พี่กาวน่าจะเก่งกว่า มา ใส่ตามใจชอบเลยครับ

ใช่ครับแต่ว่าตัวพริกเผาเขาก็จะหวานอยู่แล้ว

ใช่ ช่างเขาเถอะให้เขาใส่อะไรก็ใส่ไปเขาจะได้แพ้เรา
เราส่วนผสมให้มากกว่าเชฟนิดนึงไหม เออ

แต่มันก็ยังขาดพระเอกของเราอีกใช่ไหม ใช่ครับ

เดี๋ยวเราก็จะมาคลุกเคล้าส่วนผสมใช่ไหมคะแต่ว่าส่วนผสมอย่างที่เราบอกนั่นแหละ
อย่างที่ว่าเรายังขาดของอยู่เพราะฉะนั้นตอนนี้

ได้เราต้องมาย่างกันอีกใช่ไหมยังไม่จบเพียงเท่านี้
ย่างขูดโอ๊ยภารกิจเราอีกไม่ใช่น้อย
ได้เลยงั้นเดี๋ยวช่วงหน้าเจอกันต่อ